อีกหนึ่งนักกีฬาที่ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เป็นนักมวยนะคะที่เคยต่อยถวายหน้าพระที่นั่งเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนค่ะ
ก็อยากที่จะร่วมทำความดีเป็นพระราชกุศล
ด้วยการแจกอาหารให้ประชาชนฟรีถึงสิ้นเดือนค่ะ
บรรยากาศที่หน้าร้านขายยาสุภาเพศัตริย์ในตำบลบางทรายอำเภอเมืองชนบุรี
มีประชาชนจำนวนมากเข้าคิวรับอาหารฟรี
ซึ่งเป็นเมนูข้าวขาหมูนะคะ
นายจรวยคดชาวัยเจ็ดสิบปีหรือเมืองชนจิรพันธ์
อดีตนักมวยไทยชื่อดังสมัยกว่า สี่สิบ ปีก่อน
ที่เป็นเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ที่นำอาหารมาแจกฟรีก็เพราะว่ามีความรัก
และเทิดทูลพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นอย่างมาก
เพราะเคยชกมวยไทยถวายหน้าพระที่นั่ง
ณเวทีมวยชั่วคราวหัวหมากเมื่อคราวที่ชาติชายเชี่ยวน้อยป้องกันแชมป์โลก
ซึ่งที่ผ่านมาก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
และเดินรอยตามพระองค์ท่านแบบไม่เคยนอกลู่นอกทาง
จนวันนี้พอมีพอกินจึงได้นำอาหารมาแจกให้กับประชาชน
และตั้งใจที่จะแจกแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ ทำเพื่อในหลวงนะฮะเพราะผมต่อยหน้าพระที่นั่งในหลวงผมซาบซึ้งของพระองค์มากเลยนะครับ พูดอะไรแล้วก็จะร้องไห้ทุกที่ เคยเคยต่อยหน่อยแล้วว่าพระหน้าพระที่นั่งนะฮะ ก็ซึ้งนะฮะก็ทำตามรอยแบบของในหลวงมาตลอดเลยครับก็ไม่เคยนอกลู่นอกทางเลยครับ
นายจรวยบอกด้วยนะคะว่าเมนูอาหารที่ทำแจกก็จะเปลี่ยนไปทุกวัน
งบประมาณอยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ